พรุ่งนี้สองสิงหาคมเนี่ยเดิมนะฮะตามข่าวก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับ
รัฐบาลข้าวต้มมัดอืมหลังจากเลื่อนกันมารอบนึงใช่ไหมใช่ค่ะ
แล้วบอกพรุ่งนี้สองสิงหาคมต้องประชุมกันแล้วล่ะ
เพื่อที่เพื่อไทยจะได้แจ้งผลในการไปหาเสียงทั้งสสสวในการสนับสนุนการโหวตเลือกนายกกัน ค่ะ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เนี่ย คงไม่มีการประชุมกันแล้วนะฮะ
เพราะว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
บอกกับไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าวันพรุ่งนี้สองสิงหาคม
ยังหาเวลาตรงกันไม่ได้
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานงานกับตัวแทนของทั้งแปดพัก
เพื่อหาวันและเวลาที่ทุกคนว่างตรงกัน
ยืนยันว่าการประชุมเนี่ยจะมีขึ้นก่อนวันโหวตนายกอย่างแน่นอน
นี่นะฮะนี่คุณภูมิธรรม
บอกอยู่ระหว่างการประสานงานกับแปดพักยังหาวันเวลาที่ตรงกันไม่ได้
แต่ต้องมีประชุมก่อนวันโหวตนายกแน่นอน
คืออย่างที่ทราบนะครับก็คือ พักเพื่อไทยเนี่ย
ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ
ซึ่งมีก้าวไกลเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
ก้าวไกลเนี่ยเขาส่งไม้ต่อให้กับเพื่อไทย
มาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทน
เพราะว่าไม่สามารถที่จะหาเสียงสนับสนุนในการโหวตนายกรัฐมนตรีได้
จากนั้นก็เป็นภาพตรงนี้นะฮะที่พักเพื่อไทยเองก็เชิญห้าพักร่วมรัฐบาลเดิม
ทั้งภูมิใจไทยชาติพัฒนากล้ารวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนา
แล้วก็พลังประชารัฐด้วยนะครับมาหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองต่าง
ซึ่งก็อย่างที่ทราบนะฮะสุดท้ายเนี่ยทุกภาคเองเขาก็ได้บอกเอาไว้เกี่ยวกับเงื่อนไขต่าง
พรรคเพื่อไทยเองตอนนั้นก็ได้นัดหมายที่จะพูดคุยกับแปดพรรคร่วมสามร้อยสิบสองเสียง
วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สุดท้ายเนี่ยนะฮะ ก็ส่งไลน์แจ้งยกเลิกการประชุมกัน
ตอนสายนะนัดบ่ายสองนะฮะส่งไลน์ตอนสายบอกภารกิจที่ได้รับมอบหมายยังไม่มีความคืบหน้า
เลยขอยกเลิกการประชุมก่อน แล้วอีกอย่างช่วงนั้นก็ มีเรื่องของการเลื่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็เลื่อนกันก็รอกันเรื่อยมาเนี่ยแหละฮะ ซึ่งก็มีข่าวว่าจะขอนัดพรุ่งนี้สองสิงหาคม
แต่ล่าสุดคุณภูมิธรรมยืนยันกับเราว่าพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของซีกสามร้อยสิบสองเสียงในขณะนี้
ต้องขอเลื่อนไปก่อน ต้องขอเลื่อนไปก่อนนะครับกำลังประสานงานกับตัวแทนของทั้งแปดพรรค ค่ะ
หาวันเวลาที่ทุกคนว่างตรงกันแต่ยืนยันว่าการประชุมเนี่ยยังไงต้องมีขึ้นก่อนวันโหวตนายกอย่างแน่นอน
ตอนนี้เหลืออีกสามวันนะครับจะถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีของที่ประชุมรัฐสภาสสสวนะครับ
ตามที่ประธานวันนอร์เนี่ยนัดเอาไว้ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันศุกร์ที่สี่สิงหาคม
อาจารย์วันนอบอกนัดเอาไว้ก่อนล่วงหน้าเลยเพราะปกติประชุมวาระสำคัญแบบนี้เนี่ย
หยุดหลายวันเนี่ยท่านประชุมสามสิงหาคมวันพฤหัส
เพื่อจะพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับกรณีคำร้องที่ถูกส่งมาจากผู้ตรวจการแผ่นดิน
เรื่องยัตติซ้ำเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำในการโหวตนายกอะ
ถ้าไม่รับปุ๊บนั่นเท่ากับว่าก็เดินหน้าโหวตนายกได้ต่อ

แต่ถ้าเกิดนัดหมายกันวันนั้นเลยมันไม่ทันไงใช่ไหม ก็เลยนัดเอาไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
เท่ากับว่าวันศุกร์นี้เนี่ยถ้าได้โหวตนายกก็จะโหวตกันเลยตามวาระที่หนึ่งของการประชุม
แต่ถ้าสารลำนูนรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินก็เท่ากับว่าต้องรอฟังการวินิจฉัย
ก็จะประชุมรัฐสภานั่นแหละแต่ว่าไปประชุมวาระที่สองเรื่องการแก้ไข รัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ด
ปิดสวิตช์สวนี่นะครับ แต่เอาเป็นว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะในการประชุม แปด พรรคร่วม
เสียงไม่ว่าจะจะนัดกันเมื่อไหร่นะมันจะต้องเกิดขึ้นแน่เนี่ยนะฮะ
เพราะว่าพักเพื่อไทยเนี่ย เขาจะต้องแจ้งให้กับที่ประชุมเนี่ยทราบ
ว่าการไปหา เสียงต่างมาสนับสนุนในการโหวตนายกเนี่ยเป็นอย่างไร
นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรี
สอง เพื่อไทยคงจะต้องแจ้งผลการเจรจา
ทุกพักบอกพร้อมยกมือให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
ภายใต้เงื่อนไขก็คือหนึ่งต้องไม่มีพักก้าวไกลร่วมรัฐบาล
ห้ามแตะต้อง หรือแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างเด็ดขาด
ยกเว้นชาติพัฒนากล้า พักเดียว
ที่บอกว่าไม่แก้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองแน่นอน

ก็สามารถร่วมรัฐบาลได้หรือว่ายกมือโหวตให้ได้
ซึ่งชาติพัฒนากล้ามีอยู่สองเสียง

เพื่อไทยก็คงจะต้องแจ้งเหมือนกันนะฮะว่า
พักเพื่อไทยก็มอบหมายให้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแก่นำพักนะครับ
ไปขอเสียงสนับสนุนการโหวตนายก

ซึ่งส่วนใหญ่สวก็มีเงื่อนไขเหมือนกัน
ก็คือหนึ่งต้องไม่แก้ไขเรื่องของ

และไม่เอาพักก้าวไกล
รัฐบาลที่จะยกมือให้กับแคนดิเดตนายกของ
เพื่อไทยก็คงจะต้องให้ทางที่ประชุมร่วมเนี่ย
ได้ตัดสินใจร่วมกันว่าจะเอาอย่างไรต่อไป
จะเลือกแนวทางไหน

ได้รับเสียงสนับสนุนมากพอในการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะตอนนี้เนี่ยถ้ายึดตัวเลขแบบอ่า

หรือประธานในที่ประชุมที่จะงดออกเสียง
เสียงจะไปถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงหรือไม่

สูตรที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดแล้วก็ถูกพูดถึงที่สุดในขณะนี้
เป็นสูตรที่มีรายงานข่าวบอกว่ามันเกิดขึ้นจากการไปดิวลลับกัน
แล้วก็ถูกโยนออกมาจากภักดิ์เพื่อไทยหรือไม่อย่างไร
คือสูตร ไม่มีลุง ไม่มีก้าวไกล
นี่นะฮะคุณเศรษฐาเป็นนายกไม่มีทั้งสองลุงและไม่มีก้าวไกล
รวมกันแล้วรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมีสองร้อยหกสิบหกเสียง
เพื่อไทยร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าชาติไทยพัฒนาสิบ
ประชาชาติเก้ามีเพื่อไทยรวมพลังอีกสองชาติพัฒนากล้าอีกสอง
เสรีรวมไทยอีกอีกหนึ่งแล้วก็พักอื่นที่มีพักละหนึ่งเสียงเนี่ย
ก็มีอีกห้าพักด้วย รวมแล้วสองร้อยหกสิบหกเสียง
พรรคฝ่ายค้านที่ไม่ได้ร่วมรัฐบาลด้วยเนี่ยนะครับแน่นอนฮะก็จะมีทั้งพรรคของสองลุง
ก็คือรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ
แม้บิ๊กตู่จะประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้วก็ตามนะ
และพักก้าวไกลด้วยคือเป็นการถอดสลักเกี่ยวกับสมการที่ฝั่งนั้นก็บอกถ้ามีสองลุงไม่เอา
ฝั่งนี้ก็บอกถ้ามีก้าวไกลไม่เอา คำถามก็คืออย่างนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลได้นะ ค่ะ
อืมอ่าสสสภาผู้แทนรัศดรห้าร้อยเสียงเนี่ย
อันนี้เป็นรัฐบาลได้สองร้อยหกสิบหกเสียง มันก็ปริ่มน้ำหน่อย ค่ะแต่ก็
นั่นน่ะสิมันจะเหมือนรัฐบาลชุดก่อนไหมอะพี่อุ๋ย ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะไปหาเสียงอะไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่า
แต่คำถามก็คือแล้วโหวตนายกผ่านไหม อย่างนี้ยังไงก็ไม่ผ่าน
แต่ในสูตรนี้ไม่มีก้าวไกล ไม่มีลุงเนี่ย ถ้าตามรายงานข่าวที่เขาบอก
มีดงมีดิวอะไรไปคุยกันใช่ไหมคุณทักษิณคุณธนทรเนี่ย
ก้าวไกลจะยอมถอยมา เพื่อปิดสวิตช์สามปอก็คือไม่มีขั้วอำนาจเดิมแล้ว
ทั้งรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐแต่ก้าวไกลจะโหวตนายกให้กับเพื่อไทย
ค่ะ อ่าร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง บวกกับสองร้อยหกสิบหกเข้าไปเนี่ย
ยังไงก็เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกใช่ไหม เอาสองร้อยหกสิบหกบวกกับร้อยห้าสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
อ่า สี่ร้อยสิบเจ็ดไหมคะ สี่ร้อยสิบเจ็ดเสียง อืม
เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วค่ะนี่อันนี้เป็นสูตรที่ถูกพูดถึงกันมากณขณะนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อของเพื่อไทยก็บอกว่า
ก้าวไกลเคยบอกใช่ไหมว่าสสซี่รัฐบาลเดิมเนี่ยต้องเคารพฉันทามติจากประชาชน

เพื่อปิดสวิตช์สวแล้วกลับไปเป็นฝ่ายค้าน
ซึ่งที่ผ่านมาเพื่อไทยเองก็โหวตให้ก้าวไกลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มทุกครั้งเลย
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการเสนอชื่อนายกครั้งแรก
มีการถกกันเรื่องว่าการโหวตชื่อคุณพิธาซ้ำเนี่ยเข้าข่าย
ข้อบังคับข้อสี่สิบเอ็ดไหม
ทีนี้พอถึงคราวที่จะต้องมีการโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทยบ้าง
เงื่อนไขมันเยอะจังเลยอะ
เพื่อไทยยังไม่เคยคิดจะหักหลังก้าวไกล
แต่ก็จะนำข้อหารือจากพักการเมืองต่างเข้าสู่ที่ประชุมแปดพักร่วม

ไม่ควรมีใครใช้วิธีขอเสียงสนับสนุนไปด่าไป
เลยอยากให้เชื่อมั่นว่าเพื่อไทยจะตัดสินใจให้ดีที่สุด
โดยยึดประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญค่ะ
แปดพรรคที่เราเคยได้ทำ เอ็ม โอ ยู ไว้ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยก็จะต้องตัดสินใจ และก็มีทางเลือกมีทางออกที่ดีที่สุดให้กับประเทศชาติและประชาชน
ผมคิดว่าข้อเสนอที่ผ่านความรู้สึกความเห็นของประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นนิด้าโพลที่ออกมา
แล้วก็ชี้ชัดนะครับว่าพรรคก้าวไกลเองก็ต้องไปสำรวจตัวเองเหมือนกันว่า
ด้วยปัญหาอุปสรรคอะไรที่ทำให้ไม่สามารถจะโหวตนายกรัฐมนตรี
ไม่สามารถรวบรวมเสียงให้ได้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงได้
เช่นเดียวกันจากผลสำรวจร้อย ซี อี โอ ประเทศไทย
ที่เขาก็บอกว่ารอสิบเดือนเนี่ยมันรอไม่ได้
เพราะจะทำให้ประเทศชาติและประชาชนเสียโอกาส
ส่วนประเด็นเรื่องที่สวเสรีสุวรรณภานนท์ตั้งแง่
เรื่องที่ว่าคุณเศรษฐาเนี่ยเคยพูดเอาไว้ ว่าจะมีการหยิบยกเอามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เข้าไปแก้ไข

ผ่านสื่อเลยเกี่ยวกับทิศทางในการเดินหน้า โหวตนายกแล้วก็จัดตั้งรัฐบาล ถ้าจะมีก็คือความเคลื่อนไหวผ่านสื่อโซเชียลทุกแพลตฟอร์มของพรรคเพื่อไทย นะฮะ คือเผยแพร่คลิปกันแบบรัวๆนี่นะฮะตั้งแต่คลิปสมัย พรรคไทยรักไทยค่ะ นะครับ นี่สมัยคุณทักษิณยังเป็นนายกนะครับ ก็เริ่ม
ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมพรรคเพื่อไทยเนี่ยปล่อยคลิปผลงาน สิบเจ็ด ปีของพรรค ตั้งแต่
สมัยยังเป็นพักไทยรักไทย ต่อเนื่องมาถึงพรรคพลังประชาชน แล้วก็มาถึงพรรคเพื่อไทย ทั้งหมด
เนี่ยหกคลิปด้วยกันนะครับเป็นเหตุการณ์ย้อนประวัติศาสตร์การต่อสู้ทางการ
เมือง ที่ต้องประสบกับอุปสรรคขวากหนาม ทั้งหลายแหล่เยอะแยะไปหมดตั้งแต่ไทยรัก
ไทยคุณทักษิณเป็นนายกนะถูกชุมนุมประท้วงนะฮะ ถูกรัฐประหารจนมาพรรคพลัง
ประชาชนก็ยืนหยัดสู้กับนิติสงครามจนนาทีสุดท้ายก่อนถูกสารรัฐธรรมนูล
สั่งยุบพัก แล้วก็มาเป็นพรรคเพื่อไทย ซึ่งตอนนั้นก็ผลักดันให้
คุณยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์น้องสาวคุณทักษิณได้เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทยได้สำเร็จ
แล้วก็ถูก ชุมนุม ประท้วงอย่างหนักจากทางกปปส มีการบอยคอตการเลือกตั้งสุดท้าย ท่ามกลางการโจมตีเรื่องการเมืองตลอดสมัยของนายกยิ่งลักษณ์นอกจากเรื่องการทำงาน ฝ่ายตรงข้าม
ก็มีการรัฐประหารเกิดขึ้น
นี่คือนายกหญิงคนแรกของไทย เธอชื่อยิ่งลักษณ์ ชินวัตร
ซึ่งชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ ได้สสมากถึง
ขณะเดียวกันนะครับวันถัดมาเนี่ย ได้ปล่อยคลิป ให้เห็นถึงความยากลำบากของคนกรุงเทพ
ติดอันดับห้าของเมืองคนทำงานที่สุดในโลก
มีหนี้สินทั้งบ้านทั้งรถมีหนี้สินตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำงาน
พร้อมกับตั้งคำถามว่าอายุเท่าไหร่ตอนได้ยินชื่อพักไทยรักไทยครั้งแรก
แล้วก็ติดแฮชแท็กเพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน
พร้อมกับตั้งคำถามว่าใครคือนายก ไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทย
ใครคือนายกในดวงใจนะครับวันนี้นะฮะหนึ่งสิงหาคมมีอีกสามคลิป
คลิปเหรอคะ รอบนี้ชูสโลแกนเพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน
จะทำให้เศรษฐกิจดีอ่าอันนี้คลิปแรก สร้างเศรษฐกิจที่ทำงานให้เรา
เหมือนกับเอาแผ่นกระดาษเนี่ยไปติดไว้ตามจุดต่างของกรุงเทพ เหมือนคราวที่แล้วใช่
เขาเรียกเป็นภาษาไทยคราวนี้ภาษาอังกฤษ
คลิปที่สองจบปริญญาตรีต้องได้เงินเดือนอย่างน้อย สองหมื่นห้าพัน บาทมีเงินเก็บ
เงินเดือนต้องไม่ใช่เงินทอน

แล้วก็คลิปที่สามนะครับบอกว่าเดินหน้ารัฐบาลประชาธิปไตยประชาธิปไตยต้องรับใช้ประชาชน
เขามีรายงานข่าวออกมานะบอกว่าคลิปต่างของพักเพื่อไทยที่ออกมาณขณะนี้เนี่ย
ก็มีคุณโอ๊คพานทองแท้ชินวัฒน์

เพราะว่าก้าวไกลเองก็เงียบไม่แพ้กันใช่ไหมคะ
แต่วันนี้ถือว่าหลายคนออกมาพูดค่อนข้างชัดเจน
ตรงประเด็นฟันฉึบกันมากเลย
ก้าวไกลวันนี้แก่นำส่วนใหญ่พูดตรงกันนะคะ
ว่ายังไม่รู้เลยว่าเพื่อไทยจะนัดประชุมแปดพักร่วมเวลาไหน
เที่ยงนะคะได้คุยกับคุณพิจารณ์ชาวพัฒนาวงศ์รองหัวหน้าพักเก้าไกลนะคะที่เขามาที่ทำเนียบเอ่อขออภัยที่ทำการพรรค
นักข่าวก็พยายามสังเกตภาษากายสีหน้าท่าทางของคุณพิจารณ์ เป็นยังไง
วันนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างเคร่งเครียด
ค่ะอ่าบอกยังไม่ได้รับแจ้ง อันนี้คือช่วงสายสายนะ ใช่
นักข่าวไปเจอนะฮะ ช่วงเที่ยงสายหน่อย
ก่อนที่ช่วงค่ำนี่คุณภูมิธรรมจะออกมาบอกแล้วว่า

เพื่อไทยเชิญให้ไปประชุมยังครับ ยังไม่รับแจ้งใช่ไหมครับ
ส่วนคุณชัยธวัฒนตุลาธนเลขาธิการพักเก้าไกล
ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องการประชุมแปดพรรคร่วมนะ คะว่า ยังไม่ได้มีการคุยกันเลย
เมื่อเช้ามีการถามกับเพื่อไทยแล้วก็ได้รับแจ้งว่าจะมีการประชุม
แต่ยังไม่ได้ระบุเวลาก็ถามว่าเอ๊ะการนัดประชุมแบบกระชั้นชิดเนี่ย
มันมัดมือชกก้าวไกลไปไหมคุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อาจจะติดวันหยุดยาวเดี๋ยวรอดูการประชุมก่อนก็แล้วกัน
ก็ถามว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่ไหมเพื่อไทยก้าวไกลยังโอเคกันอยู่นะ
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ
ยังไม่ได้มีการกำหนดเวลา ชัดเจนนะครับก็เดี๋ยวรอทางเพื่อไทยแจ้งมา
ก็ทราบจากข่าวเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ยังไม่ได้ เอ่อเมื่อเมื่อเช้าก็
ซึ่งสอบถาม ทางพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่ได้ระบุเวลาครับ
อาจจะติดหยุดยาวด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอประชุมดีกว่าครับ

เราก็ถามคุณชัยธวัฒน์นะคะว่านี่คุณชัยธวัฒน์เห็น คลิปยังยังไม่ไม่ได้มีคำ
คนเริ่มขุดคลิปคุณเศรษฐาที่เคยออกมาพูดตอนที่
เกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองว่าจะมีการแก้ไขที่คุณเศรษฐาเป็นคนพูดเนี่ย
ครับแล้วมันกลายเป็นเงื่อนไขหนึ่งของสวที่บอกว่า
ถ้าเพื่อไทยส่งแคนดิเดตมาแล้วแคนดิเดตคนนั้นยังพูดเรื่องประเด็นการแก้มหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็อาจจะไม่โหวตให้
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าอันนี้เป็นข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรมเป็นการสร้างเงื่อนไขไปเรื่อย
ขนาดคนชนะเลือกตั้งรวมเสียงข้างมากได้สวก็ควรจะโหวตให้ตามเสียงส่วนใหญ่แล้วหรือเปล่า
ก็ยังคงเชื่อมั่นอยู่ว่าถ้า แปด พรรคจับมือกันแน่นพอ การจัดตั้งรัฐบาล จะเกิดขึ้นได้ยากหรือง่ายลองไปฟังนะคะ
อันนี้มันเป็นข้อข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรมอยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเรา
ยืนยันมาโดยตลอดว่า เมื่อ คนที่ชนะเลือกตั้งรวบรวมเสียงข้างมากได้แล้วเนี่ย นะครับทางท่านสวก็ควรจะ
ลงมติควรจะโหวตตามเจตจำนงการเลือกตั้ง เราก็ถามว่าถ้าเกิดสมมุติ อันนี้ตอนตอนช่วงที่ยังไม่รู้ว่าจะไม่มี

หรือยัง คุณชัยธวัฒน์บอกว่าก็ยังไม่ได้เตรียมแผนรองรับ แล้วก็ยังไม่ได้มีการซาวเสียงในพรรคด้วย เพราะว่าเป็นวันหยุดยาว
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอประชุมให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันน่าจะดีกว่า ยังเลยครับ เพราะว่าหยุดยาวกันนะครับ
แล้วก็จะเจออีกทีในการประชุมสสนะครับ ใช่ครับ ก็คงจะได้คุยกันหลังจากที่ ก็คาดว่าถ้ามีการประชุมแปดพรรคก่อน
ก็จะได้เอาข้อเสนอต่างๆเนี่ยมาหารือกันในที่ประชุมสส.
ก็อาจจะช่วงหยุดยาวเนี่ยนะครับก็ได้แค่สอบถามกันว่า
ถึงวันที่จะนัดประชุมกันอีกครั้งแค่นั้นเอง
นะครับ เนาะ ยังไงเดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับ
ถ้าเอาจริงพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องรอแล้วล่ะค่ะ

ว่าสารรัฐธรรมนูลจะรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินไหม
แล้วค่อยข้ามไปในวันที่สี่
ถ้าสารรับวันที่สี่
ก็คงจะได้พูดคุยกันถึงเรื่องแค่มาตรา

แต่ถ้าเกิดสารไม่รับคำร้องก็คงจะเดินหน้าโหวตนายกกันได้
แต่คุณชัยธวัฒน์น่าจะหมายถึงเรื่องการประชุมแปดพรรคร่วมอะ
เสียงที่ว่าให้รอฟังพรุ่งนี้ใช่ไหม

เราเราคงได้รอแค่สามกับสี่นี่แหละพี่อุ๋ย

ยังไงก็คงนัดประชุมก่อนวันโหวตนายก

อีกหนึ่งพักที่ต้องบอกว่าก็

ของคุณวราวุฒิศิลปะอาชา

อันนี้อยู่ในซี่ของคั่วรัฐบาลเดิมนะ

ตอนนี้ยังอยู่ในฝั่ง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงอยู่

คุณวราวุฒิชาติไทยพัฒนาก็มีหลักการ
ก็คือแน่นอนว่าถ้าจะร่วมรัฐบาลด้วย

ต้องไม่มีเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่ง
และไม่มีพักก้าวไกลอยู่ในรัฐบาลนะฮะ
แต่ทีนี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ที่เขามีข่าวเรื่องดิวลลับฮ่องกง

ที่บอกคุณธนทรกับคุณทักษิณได้ไปหารือ
แล้วก็มีนี่ฮะเปิดเผยภาพตรงนี้ด้วยว่า
โอ้โหความจริงก็มีไปกันอีกหลายคน
หนึ่งในนั้นคือคุณประพัทธ์โพธสุทน
เลขาธิการพักชาติไทยพัฒนา

ระหว่างชาติไทยพัฒนากับเพื่อไทยนะครับ
วันนี้ที่บ้านทรงไทยอำเภอศรีประจันท

วันนี้ทำพิธีทำบุญเลี้ยงพระนะฮะ
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ
ปีนะฮะอายุเท่าคุณทักษิณเลยนะครับ คุณประพัฒน์ก็ให้สัมภาษณ์ถึงการเดินทางไปเจอคุณทักษิณที่ฮ่องกงนะครับ
บอกว่า ผมเนี่ยรู้จักกับคุณทักษิณมาตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งแปด ก็ไปร่วมอวยพรวันเกิดให้ท่าน
ซึ่งคุณทักษิณบอกว่าจะกลับประเทศไทย และจะมาลงเครื่องที่สนามบินดอนเมือง
พร้อมเข้ากระบวนการทางกฎหมายทุกอย่าง หากติดคุกก็ยินดี คุณประ
พัฒน์บอกยืนยันว่ายังไงคุณทักษิณมาแน่จะมาเครื่องบินส่วนตัว
นี่เห็นบอกคุณประพัฒน์นี่ถึงขั้นระบุเวลาเลยนะ คุณนุ้งอิงลูกสาวคุณทักษิณบอกมาสิบสิงหาที่สนามบินดอนเมืองใช่ไหม ค่ะ
ด้วยเครื่องบินส่วนตัวบอกแค่สามอย่าง คุณประพัฒน์บอกจะมาลงเครื่องสิบโมงครึ่ง
โอ้โหเวลานี่เป๊ะอย่างนั้นเลยเหรอคะ เพราะฉะนั้นที่บอกอะไรนะจะไม่มาแล้วอะไรเนี่ย
คุณประพัทธ์บอกมายังมาอยู่และยืนยันว่าที่ไปคุยกันที่ฮ่องกง
ไม่มีดิวเรื่องการเมืองนะครับไปอวยพรวันเกิดกัน
ส่วนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ซึ่งคาดว่าอาจจะมีขึ้นสี่สิงหาคมนี้ คุณประพัฒน์บอกยังไม่รู้ว่า

เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนจากทางพักเพื่อไทย
แล้วก็ แปดพรรคร่วม ในซีก สามร้อยสิบ สองเสียงก่อน ได้รับ กำลังใจจากทุก ฝ่ายนะครับมาให้กำลังใจซึ่ง ผมกับท่านนายกทักษิณนั้น เราเคยทำงานร่วมกันมารู้จักกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ผมเป็นเลขารัฐมนตรี เขาเป็นนายตำรวจติดตาม เขาเป็นคนเอ่ยเองเลยเขาจำได้มาตลอด ดังนั้นความผูก
ถึงข่าววันเกิดคล้ายวันเกิดท่าน

ก็ไปในฐานะเป็นเพื่อน

เรื่องการที่จะกลับประเทศไทย
เพื่ออยากจะมา เยี่ยมหลาน

ท่านก็บอกว่าท่านจะมาเจ็ตส่วนตัวของท่านนะครับ
นั่งได้สิบสามคนมาลงที่ดอนเมืองนะครับ

แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไป ไปศาลแล้วก็ไป
ถึงจะไปเข้าคุกอะไรท่านก็ยินดีนะครับ
ท่านยินดีปฏิบัติ ก่อนอื่นต้องขอบ อ่าอันนี้ที่คุณ
บอกคุณทักษิณเล่าให้ฟังนะตอนที่ไปเจอที่ฮ่องกงนะ ทีนี้ในฐานะเลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยนะครับในเรื่องการจัดตั้ง
รัฐบาลที่ตอนนี้โอ้โหมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน แล้วสูตรออกมาเยอะมาก สูตรล่าสุดก็คือไม่มีก้าวไกลไม่มีสองลุงใช่ไหม คุณประพัฒน์บอกไอ้สูตรการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเอาจริงนะ การเมืองไทย ค่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ มันขึ้นอยู่กับ การเจรจาต่อรองกัน การเมืองเนี่ยพูดได้เลยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกอย่าง นะครับ

ก็บอกอยู่แล้วการเมืองเป็นเรื่องของการ
เจรจาตกลงเรื่องผลประโยชน์กัน
ว่าใครทำงานอะไรได้
อันนี้ไม่ต้องไปสนใจเลยนะครับ
ว่าไอ้สูตรนั้นจะมีสูตรนี้จะมา
ไม่มีใครรู้หรอกอะไรก็เกิดขึ้นได้
ด้านคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนานะครับ
บอกว่าสถานการณ์การเมืองณขณะนี้
ยอมรับว่าเห็นใจพักเพื่อไทย

ในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ต้องไปหาเสียงสนับสนุนจากทุกฝ่าย
เพื่อให้ผ่านการเลือกนายกรัฐมนตรี
ในส่วนของภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
พร้อมสนับสนุนพักเพื่อไทย
หากเป็นไปตามเงื่อนไขที่พูดคุยกันไว้
ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็แล้วแต่
จะแปดบวกอีกหนึ่ง แปดบวกอีกสอง

ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขที่คุยกันไว้
ถือว่าเราก็ร่วมงานกันได้ ค่ะ ก็เห็นใจนะครับทางพรรคเพื่อไทยเพราะว่ามี
ภารกิจที่ค่อนข้างสำคัญนะครับในการที่จะรับฟังเสียงทั้งของทุกๆฝ่าย

เพื่อที่จะให้การเลือกนายกวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการทำงานของชาติไทยเราก็ยังยืนยันว่า
ถ้าหากว่าเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราได้เคยพูดคุยตกลงกันไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คงจะเพียงแค่รอฟังข่าว
ว่ามีการพัฒนา

แล้วก็เราก็ได้พูดตั้งแต่แรกแล้วว่า
การทำงานไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านนั้น
ชาติไทยพัฒนาของเราไม่ได้เกี่ยงนะครับ
เพียงแต่ว่าการทำงานร่วมกันจะต้องมีแนวทางทัศนคติ
แนวความคิดแนวนโยบายไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
เงื่อนไขที่ได้บอกเอาไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
คงหมายถึงวันที่ไปที่พักเพื่อไทยใช่ไหม

ชาติไทยพัฒนาก็คือ หนึ่ง ต้องไม่มีการแก้ไขเรื่องของกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง

อยู่ในสมการของพักร่วมรัฐบาล
อ้าวเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะฮะว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาจะว่าอย่างไรต่อไป
อย่างไรก็ตามนะฮะวันนี้เนี่ยมันเริ่มมีการพูดถึงเรื่อง
การหาเสียงหรือว่าการพูดในเวทีดีเบตต่างออกรายการต่าง
ช่วงหาเสียงเลือกตั้งของคุณเศรษฐาทวีสิน
หนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย

เพราะสวเนี่ยสวบางคนนะนะบางท่านนะนะ
ออกมาบอกว่าอุ้ยนี่ถ้าเป็นชื่อคุณเศรษฐานี่ไม่ยกมือโหวตให้นะ

เพราะว่านี่ไปเห็นคลิปย้อนหลังนี่อุ้ยอย่าว่าแต่ก้าวไกลเลย
คุณเศรษฐาก็เคยพูดไว้เหมือนกันนั่นแหละ

แต่มันต้องไปดูเนื้อแท้ของการพูดในแต่ละเวทีด้วยใช่ไหม
ว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยพูดถึงประโยคไหนในแง่มุมไหนยังไงบ้าง

ยื่นเป็นร่างกฎหมายในสมัยสภาชุดที่แล้วด้วย

คุณเศรษฐาพูดในเวทีต่างตอนให้สัมภาษณ์
หมายถึงเรื่องของการที่จะต้องไปแก้แบบไหนอย่างไร
หรือว่าต้องไปเข้าไปคุยกันในสภาจะเหมาะสมกว่า

คุณวราวุฒิพูดถึงเรื่องนี้นะครับ

คือตอนนี้ยังไงต้องรอดูความชัดเจนจากภักดิ์เพื่อไทยก่อน
ถ้าถึงวันโหวตเลือกนายกจริงเนี่ย
จะเสนอแคนดิเดตคนไหนให้ที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยพิจารณาตัดสินใจ
เพราะมีอยู่สามคนนะฮะซึ่งถ้าเกิดเป็นชื่อคุณเศรษฐาจริง
แล้วถูกท้วงติงถูกสักถามเรื่องการพูดถึงการแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่ง
ตอนหาเสียง ก็คงต้องต้องรอให้เจ้าตัวเนี่ยลุกขึ้นชี้แจง
วันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยมีทั้งคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งรวมถึงคุณชัยเกษมนะครับ
บุคคลที่จะดำรงตำแหน่งเป็นคือเป็นได้รับการเสนอชื่อนั้นเนี่ย
ยันหนักแน่นนะครับบอกจุดยืนของพรรคชาติไทยพัฒนา คือไม่ร่วมงานกับพรรคการเมืองที่มีแนวความคิดในการแก้ไขกฎหมายอาญามา
แต่สิ่งที่มันสำคัญกว่านโยบายที่พูดออกมาก็คือการกระทำนะคะ
แล้วก็เจตนารมณ์ที่ที่บางพักได้แสดงออกมาอย่างสม่ำเสมอ

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องนโยบาย
แต่ต้องเป็นเรื่องของแนวคิดอุดมการนะคะ
ที่จะต้อง ไม่บั่นทอนสถาบัน
ก็นี่แหละฮะมาเจอกันที่งานวันคล้ายวันเกิดของคุณประพัฒน์
อายุครบเจ็ดสิบสี่ปีนะครับ
ก็ถือว่าบรรยากาศก็คึกคักแต่เช้านะฮะ
ทรงไทยของคุณประพัทธ์ที่สุพรรณบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณวราวุฒิหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาก็มานี่แหละฮะ อ่า
ก็เลยได้พูดถึงเรื่องการเมืองนักข่าวก็เลยไปสอบถามเรื่องของทิศทางทางการเมืองของพรรคชาติไทยพัฒนาด้วย